อีกคดียังต้องเร่งล่าฮะคนร้ายฆ่าโหดเหลือเกินฮะ
เป็นชายชุดดำอมหิตอมหิตขนาดไหน
ฆ่าข่มขืนหักคอจับกดน้ำ สาวดาวซินโดรม โอ้โห
ซึ่งคนที่ผู้เสียหายผู้เสียชีวิตเนี่ยเรานำเสนอไปแล้ว
ตอนนี้กำลังไล่ล่าคนร้ายชุดดำอำมหิตอยู่
ภาพวงจรปิดหลายมุมสามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้
แต่ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอายุเนี่ยประมาณสักไม่เกินสามสิบปี
สูง๑๗๐เซนติเมตรฮะเห็นไหมเสื้อดำกางเกงดำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักสิบนาฬิกายี่สิบนาทีเข้ามาก่อเหตุฮะ
นี่จุดแรกจุดที่สองเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ขอไปร้านซ่อมรถยนต์
อยู่กลางซอยก็เห็นชายคนดังกล่าวเนี่ยพยายามจะคลุมเอาเอาเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
คลุมศีรษะตัวเองนะฮะแล้วก็เดินไปเป็นการก่อเหตุแล้วนะครับ
เหตุเกิดเนี่ยอันนี้คือตอนที่มาแต่เหตุจริงเกิดกลางดึก
ของ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาบริเวณป่าละเมาะใต้ทางด่วนอุดรรัฐยา
ปากซอยร่วมสุขเจ็ดทับสองสี่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
ผู้เคาะร้ายที่เสียชีวิตคือคุณซิมอายุ สี่สิบแปด ปี
คุณซิมเนี่ยเป็นดาวนซินโดมนะสภาพศพตอนที่เรารายงานไปครั้งแรกเนี่ย
ก็คือร่างเนี่ยแช่อยู่ในร่องน้ำในสวนครับแต่สภาพนี่มันโหดร้ายเหลือเกิน
คือคอหักมันหักคอทิ้งเลยเหรอมันหักคอทิ้งเลยฮะ
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงพี่สาวคุณซิมมาอธิบายเพิ่มเติมว่า
คุณซิมเองเนี่ยแกป่วยอยู่แล้วเป็นดาวซินโดมเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย
คือชีวิตธรรมดาก็มันลันทดอยู่แล้วยังมาเจอคนร้ายก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้อีกนะฮะ
ตอนที่มาเจอศพเนี่ยเจอรอยปริงดูดด้วย
เข้าใจว่าร่างเนี่ยจะแช่น้ำอยู่นานพอสมควรแล้วตรวจสอบสภาพร่องรอยถูกข่มขืน
อวัยวะเพศฉีกขาดขาดอากาศหายใจคือโดนกดน้ำ
ไปเจอสำรวยเพราะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างใกล้สำรวยบอก
พี่ผมไม่เกี่ยวเลยผมเมาวันนั้นผมเมาจริงแต่ผมไม่ได้ย่างกลายมาย่านนี้เลย
ตำรวจหิ้วไปแล้วแต่ตอนหลังเนี่ยตำรวจก็ปล่อยออกมานะครับ
โดยยืนยันว่าสำรวยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับเหตุการณ์ครั้งนี้
ส่วนบรรยากาศที่วัดเทียนถวายจังหวัดปฐุมธานี
พี่สาวของคุณซิมเนี่ยก็ยังคงร้องไห้อยู่นะฮะ
ร้องไห้ความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เอามือรูปร่างของน้องนะครับก่อนจะเข้าสู่พิธีตามศาสนาต่อไป
ซึ่งพี่สาวของคุณซิมก็คือคุณพรพันธ์
คุณพรพันธ์เนี่ยแกเป็นแม่ค้าแม่ค้าขายน้ำ
พวกน้ำชงโอวัลตินกาแฟโบรงโบราณเนี่ยอยู่ในตลาดค่ะ
วันที่เกิดเหตุวันที่เกิดเหตุเหมือนขนมันลุกยังไงก็ไม่รู้
ระหว่างนั้นเนี่ยคือมีความชำนาญในการชงน้ำนะ
ในการชงเครื่องดื่มให้กับลูกค้ามากหลับตาชงเก๊ง
รู้เลยว่าต้องตักอะไรหลับตาตวงได้เลย
แต่วันนั้นอยู่ดีเหมือนมีใครมาผลักมือชง วันติน ค่ะ
ชงโอวัลตินแล้วเหมือนมีใครมาผลักมือปุ๊บกาแฟหกเออโอวัลตินหกเลย
หกตรงนั้นเลยคิดในใจคือเป็นคนที่มีความเชื่อด้านนี้อยู่แล้ว
คิดในใจว่าเหตุการณ์นี้น่าจะมีเจ้าที่เจ้าทาง แถวร้าน
อยากจะกินเครื่องดื่มหรือเปล่าคิดในใจแบบนั้น
จนกระทั่งทิ้งห่วงเวลามาไม่นานจึงมาทราบอีกทีว่าน้องสาวถูกฆาตกรรมอำมหิตครั้งนี้แล้ว
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นหลวงปู่จวน หลวงปู่จวนจังหวัดสิงห์บุรีที่เกจิดังอ้าว
น่าจะเป็นหลวงปู่จวนเหมือนมาเตือนภัยพี่สาวเอาไว้ล่วงหน้าแต่มันแปลไม่ออกไง
เพราะอะไรเพราะว่าคุณซิมที่เสียชีวิตไปเนี่ยชอบดื่มโอวันตินมาก
เหมือนประหนึ่งเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ช้าเกินไปแล้วนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผลตามล่าตัวคนร้ายรายนี้อยู่ครับ
โหดเยี่ยมมาก นะคะ อำมหิตมากฮะ